คุณผู้ชมครับมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปไลฟ์
เหตุการณ์ที่มีผู้ชายนะครับขี่รถจักรยานยนต์ล้มแล้วก็หมดสติอยู่ข้างทางครับ
มีการโทรแจ้งกู้ภัยไปแล้วแต่ว่ากว่าจะมานั้นประมาณสามสิบนาทีครับ
ทั้งที่จุดเกิดเหตุนั้นอยู่ห่างจากโรงพยาบาลเพียงสองร้อยเมตรเท่านั้น
เหตุการณ์นั้นจบลงอย่างไรไปชมคลิปภาพเหตุการณ์เลยครับ
ภูหลวงนะคะ ขณะนี้ผ่านไป
แล้วสามสิบนาที เจ้าหน้าที่ยังมาไม่ถึงค่ะ ห่างจากสองร้อยเมตรห่างจากโรงพยาบาล อยู่หน้าโรงพยาบาล
ภูหลวงห่างแค่โรงพยาบาลสองร้อยเมตรนะคะยังไม่มีทำการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเลยค่ะ เรามาช่วยเจ้าหน้าที่ใส่ชุดแบบนี้มาเหรอคะ ผู้ป่วยไม่ได้สติแต่เจ้าหน้าที่ขับมอเตอร์ไซค์มานะคะ
เราจะค่อยเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับ
ผู้หญิงคนนี้เขาไปเจอก็เลยไลฟ์สดในเฟซบุ๊คกับเหตุการณ์ผู้ชายคนหนึ่งขี่รถล้มคว่ำ

จุดนี้มันอยู่ก่อนถึงโรงพยาบาลภูหลวงอำเภอภูหลวงจังหวัดเลยประมาณสองร้อยเมตรเท่านั้น
ผู้ชายคนนี้บาดเจ็บนอนสลบอยู่ครับ
ตามเสียงที่ผู้หญิงคนนี้พากเลยสามสิบนาทีแล้วนะคะ

แต่สุดท้ายเนี่ยก็มีพยาบาลกับบุรุษพยาบาล
ก็ใส่ชุดที่เป็นชุดทำงานของเขานะสีขาวเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์แต่เป็นรถ จักรยานยนต์ส่วนตัว ไม่ ได้สติ เลย ค่ะ
พร้อมกับอุปกรณ์ทางการแพทย์มาช่วยเหลือผู้ที่ประสบเหตุ
ผู้หญิงคนนี้ก็ถามพยาบาลว่ามาแค่นี้เหรอคะ

พยาบาลก็ตอบกลับไปก็คือมือก็ช่วยไปนะปากก็ตอบไป
ไม่มีรถค่ะไม่มีรถพยาบาลเพราะว่าที่โรงพยาบาลเนี่ยมีรถกู้ภัยเพียงคันเดียว
ตอนนี้รถไปส่งคนไข้อยู่ก็เลยไม่มีรถสำรอง
แล้วสักพักหนึ่งระหว่างช่วยกันอยู่ก็มีรถกู้ภัยของกู้ภัยสว่างคีรีธรรม
เดินทางมาช่วยนำคนเจ็บไปต่อโรงพยาบาลนะครับ
ทีมข่าวสอบถามไปยังโรงพยาบาลภูหลวงก็บอกว่า
วันที่เกิดเหตุเนี่ย รถพยาบาลติดภารกิจไปรับส่งผู้ป่วยที่โรงพยาบาลเลย
จึงไม่มีรถสำรองใช้แต่เจ้าหน้าที่ไม่ได้ละเลยการปฏิบัติหน้าที่
ทั้งสองท่านที่เห็นเนี่ยรีบไปช่วยคนเจ็บด้วยรถจักรยานยนต์ส่วนตัวเท่าที่มีอยู่ ค่ะ
ล่าสุดคนเจ็บก็ปลอดภัยแล้วเขาก็ใส่ชุดของเขาปกติก็ถูกต้องแล้ว
ทีนี้ส่วนภาพที่มีการแชร์ไปทางโรงพยาบาลบอกว่า
มันสร้างความเสียหายให้กับทางโรงพยาบาล
ผู้บริหารก็เลยตัดสินใจครับจะดำเนินคดีกับคนที่ไลฟ์แล้วโพสต์คลิปนี้
ลงโซเชียลเพื่อป้องกันแล้วก็เป็นการรักษาชื่อเสียงของโรงพยาบาลต่อไป
แต่ก็อยากให้ทางโรงพยาบาลชี้แจงด้วยว่าขั้นตอนการทำงานเป็นอย่างไร
ถึงต้องรอถึงสามสิบนาทีอะไรแบบนี้เพื่อให้สังคมนั้นสบายใจ

รวมถึงชี้แจงในสิ่งที่เขาถามในไลฟ์เนี่ยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่องของเสื้อผ้าเนี่ย อืม
ว่ามันถูกต้องอะไรอย่างไรเนาะให้ประชาชนเข้าใจนะคะ